มีการขุดพระพุทธรูปโบราณนะคะอายุเนี่ยกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี

ซึ่งชาวบ้านเองก็พูดถึงตำนานเล่าขานด้วยว่า
พระพุทธรูปองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์
เพราะเคยมีขโมยพยายามจะขโมยพระพุทธรูปองค์นี้

แล้วก็เกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นทุกครั้งเลย
ก็เลยทำให้ล่าสุดเป็นที่นับถือของชาวบ้านมากราบไหว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ขอพรด้วยนะคะ

เป็นพระพุทธรูปโบราณอายุราวพันสองร้อยปี
อยู่ที่วัดอุทัยมคารามในอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา
เป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อศรีพิทักษ์ชน
สมัยธวารวดี ปรางนาคปรก
ส่วนเสียนของนาคแตกหักไปเหลือสามเสียน
มีขนาดความกว้างหน้าตักหกสิบสามเซนติเมตร
ฐานกว้าง หกสิบห้า เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยสี่ เซนติเมตรนะคะ
ด้วยหินทำด้วยหินละเอียดเนื้อสีเขียว
ชาวบ้านเนี่ยได้เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อศรีว่า
ในสมัยก่อนคนพยายามจะเข้าไปลักขโมยเพื่อจะนำไปขาย
โดยมีราคาสูงถึง สี่สิบเอ็ด ล้านบาท
แต่คนร้ายก็เอาไปไม่ได้เพราะว่าเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาขึ้น
ชาวบ้านจึงตีคล้องร้องเปล่าจนคนร้ายตกใจแล้วก็วิ่งหนีไป
และแม้จะกลับมาเอาอีกก็จะเกิดสุริยุปราคาขึ้นอีกทุกครั้ง
จนขโมยไม่สามารถเอาไปได้
ก็สร้างความอัศจรรย์ใจแก่ชาวบ้านนะคะ
พากันนับถือกราบไหว้กันเรื่อยมา
บางคนก็มาขอพรแล้วก็สมหวังในทุกเรื่องด้วย
ส่วนที่จังหวัดพะเยาค่ะ มีการขุดพบหลักศิลาจารึกโบราณ
ในวัดร่องป่าป่าเป่าในตำบลท่าวังทองที่อำเภอเมือง
โดยหลักศิลาจารึกที่ขุดพบเป็นหินแข็งที่มีขนาดความสูง
ร้อยสิบหกเซนติเมตรกว้างสี่สิบสองเซนติเมตร
หนา สี่ เซนติเมตร แตกออกเป็น สาม ชิ้น
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่มีรอยแยกด้วยนะคะสามชิ้น
เจ้าอาวาสวัดร่องป่าเปาเผยค่ะว่าด้านหลังของแผ่นศิลานี้
มีตัวอักษรจารึกไว้เป็นตัวอักษรฝักขามผสมล้านนา
เล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของวัดก่อตั้งขึ้นมาประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามสิบเก้า
หากนับรวมตั้งแต่แรกสร้าง หลักศิลาจารึกนี้น่าจะมีอายุประมาณ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ปีมาแล้วนะคะ
หลังจากขุดขึ้นมาได้ทางวัดก็นำมาต่อกัน
เป็นชิ้นชิ้นสามชิ้นแบบนี้แล้วก็ตั้งไว้ในอุโบสถ
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของวัด
ในอดีตที่ผ่านมาด้วย ห้าร้อยยี่สิบสี่ ปีนะคะที่เห็นอยู่นี้ อืม